ตลอดข่าวช่วงนี้อยู่ในช่วงของเลขคลิกคลิกคลิกคลิกชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ปอแล้ว
ข้างเราอาจารย์ปอลางฟ้าเล็กลิขิต
มาคราวนี้วันนี้รับรองว่ามีเรื่องราวเด็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะคิดถึงเช่นกันนะคะครับ
วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของเลขเก้า
เพราะว่าสังคมไทยเกี่ยวข้องกับเลขเก้ามาก
ไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องใช้เลิกเก้าโมงเก้านาที
ไม่ว่าจะซื้ออาหารซื้อขนม
ถ้าลงว่า หนึ่งเก้าเก้า เนี่ยมักจะขายดี

ใช่ค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเลขเก้า
ทำไมถึงเป็นที่นิยมสุดของคนไทย

ซึ่งพระเกศทางโหรศาสตร์ไทยเนี่ย
จะเป็นการเนรมิตขึ้นจากพระอิสวน
โดยเนรมิตจากนาคเก้าองค์
ซึ่งหน้าเก้าองค์เนี่ยมีความพิเศษในแต่ละองค์อยู่แล้ว

ก็ถือว่าเป็นพระเกตซึ่งจะตกด้วยเลขเก้า
เลขเก้าทำไมบอกว่าไม่ได้มีแค่เรื่องปฏิหาร
เพราะคนปกติจะนึกถึงเลขเก้าก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ก็เพราะว่าเลขเก้านอกเหนือจากการที่จะเป็นเรื่องของความอ่า
ความดึงดูดใจความมีศรัทธาในนั้นแล้ว
ยังมีเรื่องของการต่างประเทศด้วย
เรื่องของการชอบเรียนรู้เรื่องราวทันสมัยไฮเทคอยู่ในตัว
แต่ในขณะเดียวกันเลขเก้าไม่ไฮเทคอย่างเดียว
ในใจยังแอบรักสิ่งโบราณอยู่ด้วย
ในสามภาคที่เรากำลังจะพูดถึงกันนะคะครับ
ซึ่งสามภาคนี้ทำให้คุณลักษณะของคนที่มีเลขเก้าหรือเลขเก้า
เป็นลักษณะของคนแปลกแหวกแนว
สาเหตุที่แปลกแหวกแนวก็อย่างที่บอกเพราะเขารู้รู้มาก

แล้วก็จะเป็นคนที่มีไหวพลิบดี
รู้กว้างนี่ไหวพลิบต้องดีอยู่แล้วนะคะ

สนใจด้านสิ่งใหม่ที่เข้ามาตลอดนะคะ
แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าล้ำสมัยก็ชอบ
เรื่องเก่าเรื่องโบราณก็ยังชอบอีก
มุมมองเลยแตกต่างจากคนอื่นแน่นอนแหละ
นะคะยังเป็นเรื่องของการแคล้วคาดอายุยืนด้วยนะคะ
แล้วมันมีพลังเชื่อมโยงยังไงคะอาจารย์
ค่ะ เนื่องจากว่า เก้า เนี่ยอย่างที่บอกว่า
เป็นผู้ที่เข้าถึงแทบจะทุกพบ
ใช้เขาทุก หลายมิติเลย หลายมิติเลย
ไม่ว่าจะเป็นมิติปัจจุบันกับมิติของสิ่งศักดิ์สิทธิ
นี่คือหนึ่งประโยชน์แล้วล่ะ
ประโยชน์ที่ สอง ก็คือสามารถเข้าไปในเรื่องของต่างระบบ
ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตออนไลน์ได้

ใช่ค่ะ อย่างที่ สาม ก็คือภาษาเนี่ยจะเก่งมาก
ทั้งภาษาต่างชาติและภาษาพื้นฐานด้วยนะคะ ครับ
ดังนั้นก็เลยบอกว่าทำไมเลขเก้าเนี่ยมีอะไรไปมากกว่าเรื่องของปาฏิหาริย์
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเลขเก้าทั้งหมดวันนี้ที่อาจารย์นำมาฝาก
เดี๋ยวขอเอ่ยนิดนึงว่าถ้าเลขเก้าเนี่ยเราพูดขึ้นมา
จะให้นึกถึงใครแล้วจะนึกถึงตัวตนของเขา
ก็คือแพทย์แพทย์นะคะหรือว่าหมอแผนโบราณ
แล้วก็เป็นนักโหราศาสตร์หมอดู
นะคะผู้ทรงศีลต่าง
ผู้เคารพในธรรมะปฏิบัติธรรม
แล้วก็ผู้ที่ใช้ภาษาต่างประเทศค่ะ

เดี๋ยวข้อมูลเชิงลึกว่าเลขเก้าจะไปอยู่
กับอะไรจะเป็นยังไงดีต้องติดตาม
แต่ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมส่งเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็หมายเลขต่างที่เกี่ยวกับเลขเก้ามาเยอะแยะเลย
ตอบคำถามวิเคราะห์กันหน่อยอาจารย์ปอคะ
ท่านแรกอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ

สาม ตัวหน้าไม่เอานะเจ็ดตัวหลังนะ
เลขเก้าเยอะเลยค่ะอาจารย์ เลขเก้าเยอะเลยดี
การทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเบอร์นี้เปิดด้วยความฉลาดเฉลียว
ช่างสังเกตช่างพูดช่างเจรจานะคะ
แล้วสี่เก้านี่ก็ต้องบอกว่าฉลาดเป็นกรด
คิดไวทำไวเป็นกรดคิดไวทำไว
เนื่องจากว่าเขาอย่างที่บอกเก่งสามพบเลย
เก่งทุกอย่างเก่งทั้งเรื่องราวของภาษา
ทั้งออนไลน์อินเตอร์เน็ตและยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำอีกนะคะ

เก้าสองเก้าสองต้องบอกว่าเป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ดี
ผู้สร้างมิตรผู้ผูกมิตรค่ะ
ห้า เนี่ยอาจจะมีบ้างถ้าเขาเป็นผู้ชายจะดีมาก
เพราะว่าเวลาเราไปดิวงานกับผู้หญิงผู้หญิงยอมหมด

สองห้าค่ะคุณชนะค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องยอมผู้ชายบ้าง

แล้วมาดู ห้าเก้าเก้า นะคะ
ก็เป็นเรื่องของการปล่อยวางชอบทำบุญเข้าวัดนะคะ
ปล่อยวางมีสติไม่ตื่นตนกกับปัญหา
ส่วนเรื่องเก้าเก้าเนี่ยคนคนนี้มีซิกเซนต์พิเศษค่ะ
ถือว่าเบอร์นี้เหมาะไหมคะอาจารย์?

ถ้าเขาเป็นคนชอบทำบุญด้วยเหมาะมากค่ะ

หมายเลขโทรศัพท์ เจ็ด ตัวหลังนะคะ

คุณดาด้ามีข้อเสียอยู่ตรงที่
คุณดาด้าปาก
ปากค่อนข้างพูดตรง

จากเลขสามสี่ติดกันนะคะ
แต่ว่าส่วนในด้านอื่นอย่าง สองเก้า เป็นเลขของนักประชาสัมพันธ์
อย่างที่บอกผูกมิตรดีสร้างมนุษยสัมพันธ์ดี
และ เก้าห้า เป็นเลขของการปล่อยวางมีสติ

คือถ้าคุณเป็นผู้ชายจะดีมาก

ล้ายกันเลยนะคะ แล้ว ตามด้วยเลข สอง สาม ก็คือ ค่ะ
เสน่ห์มากมีลูกค้าติดใจ
นี่ อ่าแล้วแล้วปิดท้ายด้วยสี่ห้านี่ก็ต้องบอกว่า

พูดตรงกันไป หน่อย ในเมื่อเรา รู้ตัวแล้วเราก็ เบาลงหน่อย ต้องเบาๆ ลงหน่อย ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากยังไงเราก็มีเลขที่เราพูดจาดีแหละ
แล้วก็เอาไปเอาไปลบล้างกันได้
ก็ยังมีอีกหลายเลขโทรศัพท์ที่ส่งเข้ามา

ก็ยังไงแล้วแต่ติดตามได้เพิ่มเติมในโซเชียลของอาจารย์ปอนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ

และไม่ควรอยู่กับเลขอะไรด้วย ใช่ค่ะ